ใครเป็นนักเสี่ยงดวงหรือว่าใครที่เป็นแบบ
โอ้โหเจ้าแม่เลขเด็ดหรืออะไรแบบนี้นะคะ

เตรียมกระดาษไว้จดไว้ถ่ายภาพตัวเลขเด็ดกันหน่อย
ชมพู่พาคุณผู้ชมเริ่มต้นไปเสี่ยงดวงรับความมงคลกันที่วังนาคิน
จังหวัดอุดรธานีโอ้โหจังหวัดบ้านเกิดชมพู่เลย
นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนักเสี่ยงโชคต่าง

ดินแดนของพ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
สองสามีภรรยาเดี๋ยวจะมีในคลิปด้วยนะ
สองสามีภรรยาท่านนี้ก็เดินทางมาเพื่อที่จะกราบไหว้บูชานะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีการใช้มือถือถ่ายไปที่บริเวณหน้าจั่วของศาลปู่ด้วย
เห็นเป็นเลขว่าอย่างนั้นเป็นตัวเลขมงคลด้วยค่ะ
คุณผู้ชมลองดูซิในโทรศัพท์ของเธอนี่นี่นี่ตัวเลขอะไรอะ
ชัดไหมอะ โอ้โห ซูม โอ้ ไหนล่ะ เอาซูมหน่อยสิเอาซูมสิ เอา
ดิฉันก็ลืมให้ทีมงานซูมซูมเพิ่มช่วย ตัวนั้นน่ะ
นะคะนี่ค่ะตัวเลขมงคลเขาถ่ายได้ที่บริเวณหน้าศาลของเจ้าปู่นะคะ
พ่อปู่ศรีสุโธค่ะก็มองเห็นยังไงลองซื้อดูแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ส่วนยอดเงินปากนาคเห็นบอกว่ายอดเงินปากนาคที่คำชะโนด
วันนี้ยอดแรกจากหกตู้บริจาคนะคะ
นับตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน มียอดรวมทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ นี่
ส่วนยอดเงินปากนาคนะคะที่มีการนับทุกวันรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วนะ
ยอดทุกวันเลยนะคะ ยอดทุกวันเนี่ยยอดสะสมรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท
คุณผู้ชมตอนนี้ตัวเลขเงินที่แบบรับบริจาคตามตู้บริจาคต่างๆที่คำชะโนดนะคะ
เผื่อใครอยากจะเอาไปเสี่ยงดวงส่วนนี่ค่ะ
ขยับไปกันต่อนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะของบางไทรค่ะ
ก็มีการเดินทางมาขอพรในอาสมแบบนี้แหละ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีตัวเลขอ่างน้ำมนต์ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นตัวเลขอ่างน้ำมนต์เนี่ยค่ะ
จดเอาได้เลยนะเดี๋ยววันนี้รวยไปพร้อมกันนะคะ
เห็นเลขเด็ดกันเลขแบบโอ้โหมงคลต่างเนี่ยค่ะ
อาจจะพาคุณรวยหรือว่ารับโชคกันได้นะคะ
ปิดท้ายกันหน่อยค่ะที่จังหวัดสมุทรสงคราม
วันนี้ก็มีคนไปกราบไหว้บูชาเยอะเลยนะคะที่วัดจุลามณี
อันนี้ที่ฉันชอบไปนะ เนาะไปกราบไหว้บูชา
แต่ว่าถ้าใครไปวันนี้ก็อาจจะรวยนะคะ
เขาบอกว่าไปกราบไห้หลวงพ่อเนื่องจำลองค่ะ
ซึ่งเป็นการมอบได้รับความเป็นสุริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์
แล้วก็เห็นบอกว่ามีรับความมงคลจากการส่งน้ำด้วย
แล้วก็คนที่เดินทางไปส่วนใหญ่ก็ไม่พลาดนะคะ
ที่จะดูตัวเลขเด็ดเพื่อมาเสี่ยงโชคกัน
ไม่ว่าจะเป็นอายุของหลวงพ่อเนื่องตอนที่ท่านมรณภาพ
ขณะที่มรณภาพเนี่ยอายุอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ปี เก้า เดือน สิบสาม วันนะคะ
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้นับมาเนี่ยมรณภาพไปแล้วนะคะ สามสิบหก ปีค่ะ
นี่คือตัวเลขที่ท่านมรณภาพของหลวงพ่อเนื่องนะคะ
ส่วนปัจจุบันถ้าเกิดว่าท่านแบบตัวเลขนับจากวันที่ท่านมรณภาพ
ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่มรณภาพตอนนี้ถ้านับมาถึงปัจจุบันเนี่ย
อายุจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ปีนะคะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขมงคลเดี๋ยวรวยไปพร้อมกันนะคะ